ที่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
และถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ

ไปชนกับรถบรรทุกคันข้างหน้า
แล้วเกิดเป็นเหตุระเบิดขึ้นแบบนี้คุณ

ไฟลุกโชดช่วงแบบนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องทำงานด้วยความระมัดระวัง
แล้วคุณเชื่อไหมว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ย
เขารอดตายออกมาปฏิหารเหมือนกันนะฮะ
นี่ครับเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นมีพลเมืองดีมีชาวบ้านเนี่ย
รีบเข้ามายังจุดเกิดเหตุเลย
จะช่วยอะไรได้หรือไม่แต่ก็ต้องช่วยแบบกล้ากลัว
เพราะว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นตลอดเวลา
และอีกอย่างรถที่ถูกไฟไหม้
เป็นรถพ่วงบรรทุกน้ำมันขนาด สี่หมื่น ลิตรคุณ
มีเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นหวั่นไหว สี่ห้า ครั้งนะฮะ

แล้วก็มีสะเก็ดไฟลุกลามเป็นบริเวณกว้างนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเลยครับตีสามครึ่ง
บนถนนสายตากแม่สอดช่วงกิโลเมตรที่ แปดสิบสี่
ที่ตำบลหนองบัวใต้อำเภอเมืองตากนะครับ
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงเนี่ย
มาทั้งจากอบจตากและพื้นที่ใกล้เคียงกว่าสิบคัน
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการควบคุมเพลิงไว้ได้
คุณผู้ชมดูสิโอ้โหมันลุกไหม้โหมกระหน่ำแบบนี้นะครับ

มีรถ บรรทุก พ่วง ซึ่งบรรทุกเหล็กโครงสร้างมาเต็มคันอะไรก็ได้ เปลี่ยนเอามาให้หมดเปลี่ยนเมืองตากตอนเนี้ย

แล้วก็โครงเหล็กที่บรรทุกมาโครงสร้างที่บรรทุกมาเนี่ย
ลนกระจัดกระจายเต็มพื้นถนนเลยนะครับ
คนขับรถบรรทุกเหล็กไม่ได้รับอันตราย

คือนายอานัทอายุสี่สิบสองปีเป็นคนขับรถพ่วงบรรทุกน้ำมัน

ตอนนั้นเขาตะเกียกตะกายหนีออกจากรถ
ที่กำลังถูกไฟไหม้ออกมาได้ได้รับบาดเจ็บคุณ
นี่หัวร้างข้างแตกก็ถูกไฟคลอก
คลอกที่ใบหน้าแล้วก็ที่ตัวเลยฮะ

ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช

เขาบอกว่าตอนนั้นเขายอมรับเลยว่าเขากำลัง
ขับรถมานะคุณนะแล้วก็ก้มลงไปหยิบขวดน้ำ
จะเอามาดื่มครับพอเงยหน้าขึ้นมาเอ้า
เห็นรถบรรทุกโครงสร้างจอด
คาดว่าเขาคงนอนข้างทางอยู่
ทีนี้เบรกไม่ทันเข้าไปชนท้าย
จนเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นแบบนี้นะครับ

ตอนเช้าเจ้าหน้าที่ได้เปิดช่องทางการเดินรถหนึ่งช่องทาง
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุตีสามกว่า

เกือบเข้าตีห้าแล้วคุณรถติดกี่กิโลรู้ไหมครับ

เพราะว่ารถที่จะเดินทางไปอำเภอแม่สอด
ในช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้รถมันก็เยอะ

เจ้าหน้าที่ต้องเคลียร์แล้วตอนเช้าคุณดูสิ
รถบรรทุกน้ำมันกลายเป็นแค่เศษซากเลยนะฮะ
เป็นเศษซากแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเก็บกู้ซาก
รถที่ถูกไฟไหม้ไปไว้ที่สพแม่ท้อ
ใช้เวลาอีกสี่ชั่วโมงในการเคลียร์พื้นผิวการจราจร ชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุนะคุณเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟัง
เมื่อคืนเขาได้ยินเสียงเหมือนระเบิดตุ้มเห็นรถบรรทุกน้ำมันกำลังไฟไหม้มันเหมือนไหม้มาจากตรงล้อคุณ
ตัวพี่คนนี้เขาวิ่งข้ามไปนะ
กะจะเข้าไปช่วยว่ามีคนขับติดอยู่หรือเปล่า

มีเสียงระเบิดตุ้มไฟโหมกระหน่ำ
เขาบอกเขาวิ่งเข้าบ้านเลย กลัวคุณ อืม

และหลังจากนั้นก็ให้ที่บ้านไปหลบในที่ปลอดภัย
อีกอย่างหนึ่งขนข้าวขนของเพราะกลัวไฟมันลาม
เพราะว่าลมมันตีไฟมาทางบ้านของเขาแล้วด้วยนะฮะ

เออจะไปดูว่าไฟมันยังไม่มัน
ไฟมันลุก น่าจะเป็นถังน้ำมันหรืออะไรก็ไม่รู้
แต่ไม่ใช่ว่าแท้งระเบิดก่อนหรอกวิ่งไป น่าจะ

อันนี้จุดหนึ่งแล้วนะฮะก็เคลียร์กันได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ

ขออภัยอำเภอบางพลี
ที่ตำบลบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

ส่วนน้ำมันที่บรรทุกมาไหลนองเต็มพื้นถนนเลยนะครับ
คนขับเปิดเผยบอกว่ากำลังเดินทางกลับหลังจากเลิกงาน

วูบหลับในทำให้รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า
ส่วนน้ำมันที่บรรทุกมาเป็นน้ำมันดีเซลที่ขอเท่าแก่ไว้
เพื่อจะเติมเติมให้กับรถ
เพื่อจะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลสงกราน
ขับรถขับราด้วยความระวังระวังนะฮะทุกท่านครับ